คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ก็น่าเสียใจเหมือนกัน
เรื่องของทางข้ามรถไฟ

ใช่ค่ะมีคนฝ่าทางกั้นบ้าง
มีคนแบบคือเอาง่ายทำอะไรง่ายแล้วก็คิดว่าคงทำ
บางทีไอ้ไม้กั้นลงมาแล้วแต่ก็ยังจะมุดเข้าไปอีก
เหตุการณ์นี้คือจริงแล้วคุณผู้ชมต้องลองไปดูก่อนว่า
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์รายนี้เขาหยุดก่อนนะ
หยุดรอให้รถไฟขบวนหนึ่งผ่านหน้าเขาไป
แต่ปรากฏว่าเขาก็ออกตัว
แล้วมันมีขบวนสวนทางมา

ใช่แต่คุณน้ำแข็งคะเหมือนที่ขวัญบอก
ก่อนที่เขาจะพุ่งไปนี่นี่ขบวนนี้
ขบวนแรกนะ มาทางขวานะคุณผู้ชม ใช่

คันแรกผ่านไปนะคะคันที่เป็นเสื้อขาวคุณเห็นไหม

แล้วดูคันนี้คันนี้นะคะ

ใช่ นี่แหละค่ะ

คุณผู้ชมค่ะโอ้โหโดนชนเข้าไปแบบเต็มเต็ม
อย่างที่บอกค่ะรถไฟด้านที่สวนทางนั่นแหละ

ตรงนี้คือจุดตัดข้ามทางรถไฟ

อยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
แล้วก็แน่นอนว่าเขาเสียชีวิตนะคะ
คันนั้นแหละค่ะนายดอกรักเนธคำดี

โดนชนเข้าไปแบบเต็มเลย
คนที่อยู่แถวนั้นก็ตื่นตกใจพยายามเข้ามาช่วยกัน

ของผู้เสียชีวิตนะคะนายเจริญบอกแบบนี้
บอกว่าเอาจริงลูกชายเนี่ยทำงานอยู่

ลูกชายใช้เส้นทางนี้

เพราะว่ารถเนี่ยขบวนแรกที่มาทางฝั่งขวา
วิ่งผ่านไปแล้วแล้วก็คงไม่ได้เห็นจริง

ตอนเกิดเหตุคือกำลังจะกลับบ้าน กลับบ้านเลิกงาน เลิกงานพอดี
จะกลับบ้าน นี่ตรงนี้เองเลยไปนี่ไปนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ก็ถึงแล้วประมาณสองกิโล ใช่ใช่ใช่ประจำอยู่แล้ว บ้านเขาอยู่ไกลไหมครับ แต่ก็คือปกติใช้เส้นทางนี้ โอ้ยเตือนภัยนะ จริงๆนะคะ ค่ะ